คุณผู้ชมคะมาดูประเด็นที่เป็นประเด็นดราม่า

ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะอายุ ยี่สิบเก้า ปี

เพราะเธอบอกว่าแม่ขายเธอ

แล้วก็เล่าตั้งแต่เธออายุไม่กี่วันเองค่ะ
แล้วหลังจากนั้นอายุสิบสองนะ
พยายามที่จะออกไปตามหาแม่
จนเธออายุยี่สิบเก้าปี

วินาทีนั้นที่แม่ลูกได้เจอหน้ากันดูบรรยากาศเลยค่ะ
นี่แหละแม่ลูกโผล่เข้ากอดกันนะคะ
ลูกเนี่ยคือนางสาวขวัญตาดีบุตร
ส่วนคุณแม่คือนางร้อเซียดีบุตรหรือว่าแม่หนึ่งอายุ ห้าสิบสี่ ปีค่ะ
กอดกันแน่นแบบนี้แล้วก็ร้องไห้ถือว่าเป็นกอดแรกในรอบ ยี่สิบเก้า ปีเลยนะคะ
และเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานสื่อมวลชนที่อยู่บรรยากาศตอนนั้นนะคุณ
ทุกคนยิ้มนะแต่น้ำตาคลอน้ำตามันจะไหลออกมา

ใช่เรื่องนี้เราเคยนำเสนอในรถปลดทุกข์
ตอนนั้นเนี่ยหลายคนก็ส่งข้อความมาให้กำลังใจเพราะว่าอะไร
ลูกเนี่ยก็คือนางสาวขวัญตาเนี่ยนะคะมาขอความช่วยเหลือกับทางสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
บอกว่าอยากให้ช่วยตามหาหน่อย รู้ข้อมูลเนี่ยคือรู้ชื่อว่าแม่หนึ่ง
กับรู้ว่าแม่หนึ่งทำงานอยู่ที่ไหน

แล้วเธอที่บอกว่าจะต้องตามหาแม่แท้
เนื่องจากว่าแม่บุญธรรมกับคุณยายเสียชีวิตลง
เพราะว่าตอนแรกแม่บุญธรรมก็ดูแลคุณยายก็ดูแล
แต่เพราะว่าทั้งสองท่านเสียชีวิตลง
ญาติฝั่งแม่บุญธรรมไม่มีใครยอมรับ
บอกว่าคุณทางด้านลูกสาวคนนี้คุณขวัญตาเนี่ย

แล้วคุณขวัญตาก็เล่าให้ฟังด้วยบอกว่าน้าชายเวลาเมา
ก็จะมากลั่นแกล้งมาทุบตีตลอดเลย

ฉันอายุสิบสองปีฮิ้วกระเป๋าออกจากบ้าน

แล้วก็เริ่มตามหาคุณแม่นะคะ
รู้แค่ชื่อแม่กับสถานที่ทำงาน

จนตอนนี้อายุ ยี่สิบเก้า ปีแล้วอยากจะเจอหน้าแม่
ทีนี้พอไทยรัฐทีวีนำเสนอเรื่องนี้ไป
ก็มีนางจุธาทิพย์ภูลช่วย
เป็นชาวบ้านที่อำเภอศรีชนที่นครศรีธรรมราช

นี่นางรอสเซียเนี่ยที่ลูกสาวเขาประกาศตามหาอยู่เนี่ยอยู่กับฉันเอง

ให้สองแม่ลูกได้เจอหน้ากันเป็นครั้งแรก
ทีนี้ตอนที่สองแม่ลูกได้กอดกันแล้วเนี่ยนะ
นักข่าวก็ถามไหนคุณรอสเซียเล่าให้ฟังหน่อยสิ

เห็นบอกว่ามีการขายลูกแลกกับเหล้ากับบุหรี่

ไม่เคยขายลูกแลกกับเหล้าหนึ่งขวดบุหรี่หนึ่งซองแล้วก็เงินสองร้อยบาท
แบบที่เป็นข่าวแบบที่ลูกบอกเลย

เป็นเพราะว่าตัวแม่จะต้องทำงานอยู่ที่ร้านคาราโอเกะ
ก็เลยฝากลูกสาวไว้กับเพื่อนสนิทชื่อว่าติก
ติ๊กเธอช่วยฉันเลี้ยงหน่อยนะเดี๋ยวฉันทำงาน
แล้วตลอดเวลาที่ผ่านมาแม่ก็ส่งเงินค่าเลี้ยงดูให้เดือนละ สองพัน
แต่ทีนี้ต้องลาออกจากร้านคาราโอเกะเดิม
ก็เลยให้เพื่อนบอกติ๊กติ๊กเอาลูกฉันมาส่งที่ท่าสาราหน่อย
แต่ว่าติกกลับพาลูกหนีไปแล้วก็ติดต่อไม่ได้เลย
ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะตัวคุณแม่พยายามตามหาลูกมาเหมือนกันนะ

แล้วมีคนมาบอกว่าอ้าวเธอไม่รู้เหรอรัสเซีย
ลูกเธอถูกเอาไปขายแล้วที่มาเลเซียนะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงคุณแม่หน่อยนะคะ

แม่หนึ่งหรือว่านางร้อเซียก็บอกทั้งน้ำตานะคะ
ว่าตอนนี้รู้สึกดีใจเหลือเกิน

จะมาเริ่มชีวิตแม่ลูกกันใหม่นะ
ช่วยกันทำงานดูแลกันและกันต่อไป
ซึ่งทั้งแม่ลูกก็ขอบคุณทุกหน่วยงานเลยที่ช่วยเป็นสื่อกลาง
ให้ทั้งสองแม่ลูกได้พบหน้ากันเธอก็ฝากขอบคุณมาถึงไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ